ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ทุ่มทุกความสนุกให้คุณเชียร์กีฬามันตลอดเดือนมิถุนายน
วันอังคารที่ หก มิถุนายน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติอิรักวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ร่วมเชียร์นักตบลูกยางไทยกับการแข่งขัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม

สามารถติดตามตารางการแข่งขันทุกประเภทกีฬาได้ทาง
และทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเราทุ่มสุดตัว
เพื่อให้คุณเชียร์สุดใจไปกับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์